ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
เหตุการณ์เนี่ยมีผู้ที่โพสต์เอาไว้นะฮะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกเพื่อนบ้านหัวร้อน ใช้ฉมวกแทงหมา นะฮะ
มีคลิปไหมฮะดูคลิปหน่อยนะครับ
นี่ฮะก็จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
นั่นเป็น สุนัขนะฮะเป็นหมาที่เดินไปแล้วผู้ชายคนนี้วิ่งไปเห็นไหมฮะ
ตรงนู้นเนี่ยมันจะมีแบบเป็นลักษณะคลองเล็กอยู่นะครับ
เขาไปใช้ฉมวกเนี่ยแทงใส่หมานะฮะ คือโอ้โหนี่ฮะแทงแบบแทงไม่ยั้งเลยฮะ
หมาตัวอื่นมันได้ยินเสียงหมาตัวนั้นร้องมันก็วิ่งไปดูกัน ใช่ค่ะ
ก็ช่วยอะไรไม่ได้นี่ชาวโม่งชาวบ้านก็หันไปมองกันนะฮะ
แต่ผู้ชายคนนี้มีฉมวกอยู่ในมือนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ ไม่รู้จะโกรธแค้นกันมาแต่ชาติปางไหนนะครับ
นี่ฮะแทงใส่ไม่ยั้งเลยนะครับซอยรัตนโชคสามทับหนึ่งตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
มันเป็นลักษณะฉมวกด้ามไม้ยาวกว่าสองเมตรนะฮะ

ตอนชาวบ้านไปห้ามแล้วไปช่วยกันเนี่ย
ฉมวกยังปักอยู่ที่ตัวมันเลยอะ

ตรงคลองระบายน้ำตรงนี้ฮะ

คือตอนนี้อาการมันสาหัสนะฮะ

คือชาวบ้านต้องลงน้ำแล้วไปช่วยเอาตัวมันขึ้นมา
ฉมวกยังปักคาอยู่ที่ขาหน้าด้านซ้าย
ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลสัตว์ไปแล้วนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยกัน
บอกตอนแรกเนี่ยช่วยไม่ทันจริง
ผู้ชายคนนี้แบบแทงมันแบบบ้าระห่ำเลยอะ
คนก่อเหตุนี่ชื่อนายสกุลนะครับ
อายุหกสิบสี่ปีหลังก่อเหตุ

นี่ฮะสพบังพลีก็มานะครับ
นี่เป็นพวกข้อหาทารุณกรรมสัตว์ได้เลยนะฮะ

ค่ะ ใช่ไหมหักปะ ไม่หัก
แต่ว่าปากคา เออปากคา

ต้นไม้ผมตายบอกเอ้ยกูไม่กิน ต้นไม้นะฉันกูไม่ปลูกแล้ว ผมบอก
หักใช่ไหมหักป่ะไม่หักแต่ว่าปากคา
เออปากคา ครับ อ่า
แล้วลุงรู้ไหมว่ามันหมามันมี
หมดเลย ไม่มีใครทำอะไรลุงบ้างไม่มีใครทำอะไรลุงเลย หมาแมวมันก็ต้อง
นี่ฮะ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

มันหลายครั้งแล้ว แล้วก็เจ้าของอะเขาไม่ดูแลสัตว์ของเขา
ปล่อยละละเลยนะมันไม่ใช่ตัวเดียว
ตัวสามตัว เขาบอกว่าเขาจะเอาไปปล่อย
แต่เขาไม่ปล่อยสักทีนึงแต่เรื่องที่ทำไว้คือว่า
มันไม่ไหวแล้วอะ แล้วเช้าผมลงรถมาวิ่งมาครับ
จะมากัดผมผมเอามาดิ ผมตะโกนไปเขี้ยวละหมื่น
มาเคียวละหมื่น ไม่กัด
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมา
ตัวเจ้าของสุนัขเอาหลักฐานทุกอย่างไปที่สพบังพลีนะคะ
ดำเนินคดีกับนายสกุลผู้ก่อเหตุนะคะข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ตำรวจสภบางพลีบอกว่าก็ได้รับแจ้งความร้องทุกข์เรียบร้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกตัวนายสกุลมารับทราบข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว

ตอนนี้สุนัขเนี่ยเจ้าของเขารักษาหมดไปเป็นหมื่นนะ
แล้วเขายังต้องรักษาต่ออาการมันยังหนักอยู่เลย
คือถูกฉมวกแทงเข้าอย่างนั้นนะน่าสงสารมากนะครับ